คุณผู้ชมครับสำนักช่างสิบหมู่กรมศิลปากรได้ออกแบบ
พระโกศทรงพระบรมอัฐิพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
สามแบบด้วยกันโดยได้มีการศึกษาจากภาพถ่ายของพระโกศทรงพระบรมอัฐิ

ที่มีการสร้างสืบต่อกันมาตามโบราณราชประเพณีครับ
โดยที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ
คือแบบพระโกรธทองคำลงยาประดับรัตนชาติทรงพระบรมอัฐิในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ซึ่งเป็นพระโกรธทรงเก้าเหลี่ยมยอดทรงมงกุฎ
จัดสร้างโดยทองคำลงยาสีประดับรัตนชาติ
ขนาดของพระโกรธฐานกว้าง ยี่สิบ เซนติเมตร
หากวัดจากฐานถึงยอดพุ่มข้าวบินสูง แปดสิบ เซนติเมตร
เมื่อวัดจากฐานถึงยอดพระนพปฎลมหาเสวตฉัตรสูง เก้าสิบเก้า เซนติเมตร
ซึ่งพระโกรธทรงพระบรมอัฐิองค์นี้เป็นองค์หลัก
ที่จะนำไปประดิษฐานณพระที่นั่งจักรีมหาปราสาท
นอกจากพระโกรธทองคำลงยาประดับรัตนชาติแล้วนะครับ
ยังมีการออกแบบพระโกศทองคำลงยาประดับพลอยแปดเหลี่ยมอีกจำนวนสี่องค์
เพื่อทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี
และทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี
และพระโกรธทองคำลงยาประดับพลอยแปดเหลี่ยม
ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
การออกแบบพระโกศทองคำลงยาทรงพระบรมอัฐิในหลวงรัชกาลที่ เก้า
มีลักษณะโดยรวมเป็นไปแบบตามแบบอย่างของพระโกศทรงพระบรมอัฐิ
และพระโกศอัฐิที่มีการสร้างสืบต่อกันมาตามโบราณราชประเพณีครับ